แล้วตอนนั้นก็มั่นใจมาก
กู้เงินแบงก์มา ยี่สิบ ล้านเหรียญ

เมืองไทยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง

รวมดอกเบี้ยกลายเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้าน

ผมว่า ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งครับที่ประสบความสำเร็จ

ทำธุรกิจแล้วจะประสบความสำเร็จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน

เส้นทางสู่ความสำเร็จมีอะไรบ้าง
ส่วนความสำเร็จคุณต้องเดินเอง ยินดีต้อน
ยินดีต้อนรับพี่เหนียมสู่รายการไทยราชท็อค
ก็ส่งพี่เอ็มไปเรียนปีนังด้วยนะครับก็

พี่ๆด้วยแล้วก็คุณแม่ด้วยที่เอออยากจะให้ไปเรียนภาษา
ก็เรียนไม่มีโรงเรียนจีน หลังจากนั้นก็ได้ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นครับ
เป็นคนขอไปเรียน เพราะ ว่าที่บ้าน ไม่ได้มีกำลังขนาดนั้นณวัน นั้น ขอ ไปเลย ใช่ ใช่
ยืนยันขอไปเรียนอยากไปเรียนที่บ้านก็เลยกัดฟันส่งไปเรียนญี่ปุ่น

คือผมชอบเรียนอิเล็กทรอนิกส์ แล้ววันนั้นเนี่ยผมเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ช่วงนั้นน่ะอิเล็กทรอนิกส์ญี่ปุ่น ค่ะ
ญี่ปุ่นถือว่าถือว่าคือคือบูมก้าวหน้ามาก ก็เลยคิดว่าถ้าอยากอิเล็กทรอนิกส์ก็คงต้องญี่ปุ่นมั้ง ใช่ครับ
ก็เลยเป็นการตัดสินใจคิดว่าเออน่าจะไปญี่ปุ่น
ครับ พอไปจริงๆเจออะไรบ้างเป็นอย่างที่เรา จินตครับ แต่จริง

เรียนไปเรียนรถยนต์ อ๋อ

ไม่ใช่ไปทำรถยนต์ก็เป็นมหาลัยที่เรียนเกี่ยวกับรถยนต์ เหรอคร

จริงแล้วเนี่ยผมต้องอยู่สองปีครึ่ง
แล้วก็เรียนอนุปริญญาอีกสองปี
แต่ปรากฏว่าเรียนอนุปริญญาได้แค่ปีเดียว
บอกเออกลับได้แล้วไม่มีปัญญาส่ง
ผมก็เลยเขียนจดหมายมาหาพี่ชายคนโต
เพราะจำได้ว่าเขาซื้อเครื่องจากญี่ปุ่น
ก็เลยบอกว่าซื้อเครื่องจากบริษัทไหน

ผมก็เลยไปหาเขาแล้วขอเขาฝึกงาน
เขาก็เลยใจดีโชคดีเข้าใจดี
เขาก็ส่งผมไปฝึกงานอยู่ สาม เดือนก่อนจะกลับ

โอ้โหเราวาดฝันไว้แล้วเราจะทำรถยนต์นะ
แต่ทำไมมาทำแบบนี้
รู้เปล่าว่าจริง ๆ เวลาไปเรียนเมืองนอกอะ
เพื่อนเป็นลูกคนมีตังค์ทั้งนั้นเลย

กลับมาเนี่ยผมไม่มีรถใช้
แต่เพื่อนอะขับรถสปอร์ตกัน

แต่ผมเป็นคนเป็นคนคิดเองนะ
ผมบอกเฮ้ยเอาเถอะ ถือว่าเราโชคดี
ที่เราได้เจออุปสรรคก่อน
เราจะได้โตขึ้นเข้มแข็งก่อนพวกเขา

ที่เราได้เจออุปสรรคตั้งแต่เรายังอายุขนาดนี้

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งกลับมาถึง

สุดท้ายก็แบงก์ก็ก็ก็โชคดี

กับดอกเบี้ยอีกห้าล้าน ดอกเบี้ยอีกห้าล้าน

ภายใน สี่ถึงห้า ปีก็มียอดขายเป็น

แล้วตอนนั้นก็มั่นใจมาก
แล้วก็ไปกู้แบงก์กู้เงินแบงก์มา ยี่สิบ ล้านเหรียญ

เมืองไทยเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง

แปดร้อยกว่าล้าน

ผมเป็นคนที่เวลาจ่ายดอกเบี้ยแบงค์
สมัยก่อนเวลาจ่ายดอกเบี้ยแบงก์
สมมุติว่าเราต้องจ่ายวันที่หนึ่ง ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเขียนแค่วันที่ห้าวันที่เจ็ดขอสักอาทิตย์หนึ่ง
แต่ผมจะบอกลูกน้องเสมอว่า ถ้าดอกเบี้ยครบวันที่สามสิบจ่ายวันที่สามสิบอย่าไปอย่าไปยืดเขา
เป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาช่วงวิกฤต เข้าไปเช็คประวัติ ว่าลูกค้าราย นี้ ลูก หนี้ชั้น ดีเลย
จ่ายเงินตรงทุกอย่างแล้วเราก็คุยกับคุยกับธนาคารว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเบี้ยวเลยนะ
แม้กระทั่งดอกเบี้ยเกินวันสองวันเอาเปรียบคุณเราก็ไม่เคยทำ อืม
คุณเห็นเจตนาเราไหม
แบงค์เขาเห็นเจตนาเขาก็เลยช่วย
เราก็ใช้หนี้พันแปดร้อยกว่าล้านมา ใช้ เวลาสิบกว่าปี โอ้โ ฮ ครั
พอเจอโควิดรอบนี้ผมก็เลยคิดว่า โอ้โหคนไทย เสียหายหรือว่าเยอะมากนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็บริษัทผมก็ปีนี้อายุ หกสิบหก
แล้วอะ มันหกสิบหกแล้ว

จริงก็ควรจะ retire ตั้งแต่ หกสิบ มา
แล้วก็ก็แล้วลูกก็มาช่วยได้ห้าหกปีแล้ว

นอกเขายากลำบากก็เลยคิดว่าเออหาอะไร ทำเพื่อคนอื่นบ้างดีไหม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเออเอาวะ
อายุหกสิบหกเริ่มต้นชีวิตด้วยการมาช่วยคนอื่นมั่งได้ไหม
ก็เลยคิดโครงการเริ่มต้นโครงการแรกนี้ขึ้นมา
มันเป็นโครงการที่ช่วยนักธุรกิจ นะครับ ครับ
โดยเฉพาะเตรียมความพร้อมเราเอาคำเต็มเตรียมควา
พร้อมไปสู่ธุรกิจในปี
โดยเฉพาะการเอาสินค้าไปขายจีนทำยังไง
เพราะว่าถ้าอย่างอื่นผมอาจจะความรู้สู้เขาไม่ได้

ก็คิดว่าเออจีนเป็นตลาดใหญ่มาก
แล้วก็เท่าที่ได้สัมผัสก็รู้สึกว่าคนไทยเนี่ย

เพราะว่ามีหลายคนที่ผมได้สัมผัสเป็นนักธุรกิจเล็กมั่ง

ปัจจุบันมีนักธุรกิจของไทยที่ประสบความสำเร็จในประเทศจีนเยอะไหมครับพี่เอี่ยม

ผมว่า ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งครับที่ประสบความสำเร็จ
มันมีเคสเล็กๆที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ
เฉพาะหลังนี้ทำออนไลน์กลับเข้าไปขายจีน
คุณต้องใช้ช่องทางออนไลน์ของแพลตฟอร์มจีนทั้งหมด ครับ
คุณถึงจะสามารถขายของไปที่จีนได้
หนึ่งคุณอาจจะเคยเป็นนักเรียนเคยอะไรก็สามารถจดได้
ถ้าอย่างนั้นมีคนทำแล้วตอนนี้อาจจะประสบความสำเร็จสูงมาก
แล้วเร็วด้วยแล้วใช้เงินไม่มาก
ค่ะ อันเนี้ยเป็นเคล็ดเลย
คนจีนจริงเหมือนกับเมืองไทยนะ
ก็เริ่มเข้าสู่วัยวัยสูงอายุ
สำหรับเมืองไทยนะ คนที่เขาชอบเมืองไทยก็อาหารไทย
ขนมขบเคี้ยวผลไม้ แล้วก็วัฒนธรรม อา
สินค้าอะไรที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม
แล้วก็สินค้าอะไรที่เป็นสินค้าเก่าแก่ขายได้ ค่ะ
เก่าแก่ที่มีมี story เพราะไม่อย่างนั้นคนจีนเนี่ยก๊อปปี้เร็วมาก
คุณจะออกสินค้ารุ่นใหม่อะไรแป๊บเดียวเขาก๊อปเขาก็ก๊อปคุณได้คุณก็ก๊อปเขาได้ ใช่
แต่ถ้าเป็นสินค้าที่มี story ที่มีความเก่าแก่ย้อนไป ห้าสิบ ปีเขาก็ไม่ได้
การันตีว่าเขาจะประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้ามาเข้าในโครงการนี้
ไม่มีใครใครการันตีใครว่าทำธุรกิจแล้วจะประสบความสำเร็จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ค่ะ
แต่เราบอกว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จมีอะไรบ้าง ส่วนความสำเร็จคุณต้องเดินเองอืม
นี่คือสิ่งที่โครงการนี้แตกต่างจากโครงการอื่นๆเพราะเห็นโครงการนี้เต็มไปหมดเลยนะครับพี่เอี่ยม
จริง ๆ ที่อื่นก็ไม่ได้หมายความว่าโครงการผมจะเป็นที่เดียวที่ที่เรียนมีความรู้อย่างนั้น
แต่เพียงแต่ว่าผมทำด้วย ด้วยใจทำด้วยไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ อืม

นี่ที่คุยมานี่ไม่เสียตังค์ไม่ได้บาทเดียวเหรอครับ?
เข้าใน โครงการนี้เหรอ ใช่ครับ ฟรีฟรีฟรีครับฟรี

ก็ได้ทำก็มีความสุขแล้วครับ
โห มันเพราะเราเคยล้มเหลวมาก่อนไหม?
ใช่ เพราะว่าเราคิดว่า เอ้ย สมัยก่อนไม่มีไม่มีคนให้โอกาสผมแบบนี้
ผมคิดว่าแต่ก่อนถ้ามีใคร ได้รับโอกาสแบบเพราะผมโชคดีไปเรียนเมืองนอก ปรากฏว่ากลับมา ไม่มีที่ปรึกษา
เพราะว่าถ้าเราอยู่เมืองไทยเราเรียนจบ เรายังไปหาอาจารย์กลับไปหาอาจารย์อาจารย์ติดปัญหาโน่นนี่แก้ยังไงดีใช่
หรือเพื่อนร่วมรุ่น เราจบเรามีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องทำงานบริษัทโน้นบริษัทนี้เออบริษัทแบบนี้ทำยังไงเหรอ ครับ
ไม่มี เพราะว่ากลับมาก็เพื่อนน้อยมากก็ ก็ขาดโอกาสแบบนั้น อื้อฮืออืม ค่ะ
ผมก็คิดว่าเออแล้วถ้าคนที่เขาในสังคมที่ตัวเล็กตัวน้อย แล้วขาดโอกาสแบบนี้เออเราเป็นช่องทางเป็นเกตเวย์ให้เขาดีไหมอืม
ค่ะ ก็เลยคิดถึงคนกลุ่มนี้มากกว่า โอ้โ